ช่วงนี้เรื่องแรกพาไปดูความดูเดือดก่อนแล้วกันนะคะ
ของอาจารย์เฉลิมชัยหลายคนน่าจะเห็นกันมาบ้างแล้ว
เพราะว่าสิบเจ็ดปีก่อนอาจารย์ได้วาดภาพ

แต่ปรากฏว่าไปรู้มาว่าภาพเกิดการชำรุดเสียหาย
แล้วก็ไม่ได้รับการดูแลที่ดีเท่าที่ควร
อาจารย์ก็ออกมาตำหนิในเรื่องของการดูแล
รวมถึงยืนยันด้วยนะคะว่าจะเป็นคนซ่อมแซมภาพด้วยตัวเองค่ะ
อาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติ

กล่าวถึงกรณีที่ภาพทรงพระเมตตาต่อไพร่ฟ้าผู้ทุกข์ยาก
อาจารย์ได้วาดขึ้นและมอบให้กับทางราชการ
มีการนำไปติดตั้งที่สารกลางจังหวัดแพร่เมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อน
ร่วมกับศิลปินต่างที่วาดมอบให้กับสารากลางจังหวัดทั่วประเทศ
เนื่องในวโรกาสในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงมีพระชนมายุ เจ็ดสิบสอง พรรษา
แต่ว่าสัปดาห์ก่อนค่ะไปพบว่าภาพนี้เนี่ยมีรอยฉีก
แล้วก็มีมูลสัตว์จำนวนมากบนภาพ
อาจารย์ก็ออกมาเรียกร้องให้มีการแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน
แล้วก็ตำหนิการดูแลรักษาภาพดังกล่าวอย่างดุเดือดนะคะ
ซึ่งล่าสุดอาจารย์เฉลิมชัยบอกว่าจะมาซ่อมแซมภาพวาดที่เกิดการชำรุดด้วยตัวเอง
และในระหว่างนี้ห้ามไม่ให้ผู้ใดสัมผัสเนื้อภาพ
ซึ่งเป็นภาพที่วาดโดยใช้เทคนิคสีอคลิลิกบนผ้าใบ
ห้ามไม่ให้ใครนำไปใส่กรอบกระจกอย่างเด็ดขาดค่ะ
โดยเบื้องต้นอาจารย์จะไปดูภาพด้วยตัวเองก่อน
ถ้าหากว่าสามารถซ่อมแซมได้ในพื้นที่จังหวัดแพร่ก็จะดำเนินการให้แล้วเสร็จ
ยืนยันด้วยนะคะว่าอาจารย์จะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมด
กลางทุกที่ในประเทศไทยนะครับเพื่อให้ ดูแลนะครับเพราะ
นี่ซ่อมยากที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าจะซ่อมเนี่ยผมต้องกลับมาซ่อมสามเดือนโดยประมาณนะฮะแล้วก็เหมือนเขียนใหม่ทั้งหมดเลยนะอย่าไปบอกว่านิดหน่อยไม่ได้ไม่ใช่นิดหน่อยนะขี้จิ้งจกเป็นร้อยจุดนะเป็นร้อยจุดเลย นะไม่ใช่นิดหน่อยนะที่ถลอก ที่ถลอก นะครับก็หลายจุดที่สีหลุดเลยเป็นรอยถลอกเป็นสีขาวเลยพื้นเป็นสีขาวบางที่นี่

เห็นชัดเจนนะครับต้องซ่อมหมดเลยนะไม่ได้น้อยนะท่านคิดว่าไม่ได้น้อยนะท่านดูไกลๆแต่ถ้าท่านลองเข้าไปดูใกล้ๆแล้ว ท่านไม่รู้ไง ว่าอันนี้คือจุดอะไร ท่านไม่รู้ไงนึกว่าภาพวาดผมเหรอมันไม่ใช่จุดเหล่านี้ไม่ใช่ภาพวาดผมทุกอย่างนี้ไม่ใช่ภาพวาดผม ท่านไม่รู้ไงท่านบอกนิดหน่อยไม่มีอะไร ไม่ได้ชำรุด แผล
ก็นิดหน่อยอะไรนิดหน่อยไม่นิดหน่อยนะครับ ชัดเจนนะคะ นอกจากนี้อาจารย์ก็ฝากไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วย อยากที่จะให้ช่วยตรวจสอบว่าภาพวาดของศิลปินที่มอบให้กับศาลากลางจังหวัดทั่วประเทศเนี่ยยังอยู่ครบหรือเปล่า ส่วนตัวคิดว่าบางจังหวัดภาพคงจะหายไปแล้ว หรือไม่ก็ขาดการดูแลค่ะ ก็อยากจะเรียกร้องให้ทางรัฐบาลนั้นเรียก
ภาพทั้งหมดที่เป็นภาพพระบรมสาธิสลักษณ์แล้วก็นำมาจัดสร้างหอศิลป์ที่กรุงเทพมหานครเพื่อจัดแสดงและเก็บไว้เป็นสมบัติอันล้ำค่าของประเทศเป็นประวัติศาสตร์สมัยของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชต่อไปค่ะ